ไปดูเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนกันหน่อยนะครับ
คนเดินทางออกไปแล้วนะครับถนนมิตรภาพ
เส้นทางนั้นค่อนข้างติดขัดติดยาวกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรทีเดียวครับ
แน่นอนนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางออกไปแล้ว
ไปดูที่สายเอเชียกันก่อนครับซึ่งเป็นเส้นหลักขึ้นสู่ภาคเหนือ
ในช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาพบว่าตั้งแต่สะพานต่างระดับบางปะอิน
มุ่งหน้าไปยังอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตอนนี้ปริมาณรถเริ่มหนาแน่นตั้งแต่เมื่อคืน
ติดขัดเป็นบางช่วงบางตอนแต่ก็ยังสามารถใช้ความเร็วได้
เฉลี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เช่นเดียวกันกับถนนประหลโยธินขาออกตั้งแต่สะพานต่างระดับบางปะอิน
่งหน้าอำเภอวังน้อยนะฮะสภาพการจราจรก็เคลื่อนตัวช้า
สลับกับหยุดนิ่งแต่ว่ารถนั้นยังสามารถเคลื่อนตัวตามกันได้เรื่อยนะครับ
ส่วนที่ถนนสายเอเชียช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนะ
เป็นรอยต่อของอำเภอพยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค์ปริมาณรถก็ค่อนข้างมากตั้งแต่บ่ายเมื่อวาน
มีรถติดขัดสะสมหลายกิโลทีเดียวนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้ความเร็วได้เฉลี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกเต็มที่เลยครับ
พร้อมนำป้ายสัญลักษณ์จราจรไปติดเอาไว้เพื่อเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย
ให้เพิ่มความระมัดระวัง นะครับในการขับขี่เส้นทางหลวงสายสามสี่ศูนย์เส้นทางบางบัวทองสุพรรณบุรี
ตอนนี้ก็ยังคงคล่องตัวดีนะครับ
ส่วนนครสวรรค์อีกหนึ่งจุดนั้นซึ่งเป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมของรถ
ก่อนจะขึ้นไปยังภาคเหนือนะครับสภาพของการจราจรบนถนนประหลโยธิน
ขาออกช่วงสะพานเดชาติวงศ์ตรงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองก็ยังคงคล่องตัว
ถึงแม้จะมีปริมาณรถมากก็ตามแต่ก็ไม่พบปัญหาเรื่องของการจราจร
เช่นเดียวกันกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิสุนโลก
แล้วก็ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสองหรือว่าทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
ซึ่งรถเองก็ยังสามารถเคลื่อนตัวกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ทางด้านของตำรวจจราจรเองก็ได้มีการเปิดช่องทางพิเศษ
แล้วก็ประจำตามจุดต่างเรื่องของจุดอำนวยการจราจร
จุดไฟจราจรตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาครับแน่นอนนะฮะเป็นเส้นทางมุ่งหน้าภาคอีสาน
หนาแน่นหลายจุดนะฮะที่สำคัญเนี่ยแน่นอนเส้นทางนี้
มีการก่อสร้างทางยกระดับมอเตอร์เวย์กันอยู่ริมอ่างเก็บน้ำ
ลำตะคองโอ้โหรถติดทีเดียวครับติดตรงเนี้ย
ก็มีการก่อสร้างนะพื้นผิวก็มีการกั้นแล้วก็เนี่ยฮะไม่ค่อยจะ
เรียบเท่าไหร่ก็รถชะลอตัวแล้วก็เป็นเนินขึ้นเขาด้วย
รถบรรทุกก็ขึ้นได้ช้ารถบัสเองก็ช้าด้วย
ทางด้านของตำรวจทางหลวงนะฮะตำรวจทางหลวงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เปิดช่องทางพิเศษให้รถนั้นวิ่งสวนทางกันได้
กับรถที่มุ่งหน้าเข้าสระบุรีจากบ้านครองไผ่กิโลเมตรที่เก้าสิบหก
จนไปถึงจุดกลับรถหน้าบ้านหนองบัวกิโลเมตรที่เก้าสิบรวมหกกิโลเมตร
เพื่อเป็นการระบายรถให้สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องครับ